เธอได้ฉายาว่าเป็นตลกที่สวยที่สุดคนหนึ่ง
คุณส้มเช้งสามช่าค่ะ
ไปนอนอยู่เกาหลีกี่วัน

ดีหมดเลยอะเงินก็ดี งานก็ดี
ความรักหนูไม่ถามเพราะมันเกินความรักไปแล้ว

เอ่อความรู้สึกก็ดี

แก้จมูกดึงตากรีดตายก Endotine ฉีดไขมัน

โอ้ยหมอตัดหัวเปลี่ยนดีกว่าไหมเยอะขนาดนี้
ความเป็นตนุมรณะมันตีความหมายถึงว่า
ตัวเองเป็นคนที่มีเหตุอุบัติเหตุ
สิ่งเล็กน้อยเกิดขึ้นตลอดกาล
ตกเก้าอี้แล้วก็คือแก้มเนี่ยกระแทกกับเหลี่ยมเก้าอี้
กล้ามเนื้อข้างในฉีกออกจากกัน
ราศีไหนในปีนี้ฮะมีโอกาสรับทรัพย์เป็นกอบเป็นกรรม